ไปดูแยกบ้านยางที่ปราจีนบุรีหน่อยเป็นแยกที่ตัดใหม่นะครับเป็นแยกบ้านยางก่อนถึงแยกบ้านหนองจวง เนี่ยเขาโพสต์เอาเขาโพสต์เอาไว้บอกว่าเนี่ยจังหวะมาตรงนี้ ปื๊ดมาโอ้โหเกือบจะชนนะฮะแต่ไม่ชนนะครับ เจ้าของคลิปเจ้าของรถคันนี้ก็เลยเอาคลิปมาเตือนภัยกัน นะ จังหวะที่ขับมาตามทาง มันจะมีทางแยกอยู่ซ้ายมือแล้วมันมืดนะฮะ รถข้างหน้า
ก็จะเลี้ยวเข้าซอยจังหวะแซงมาเนี่ยมอเตอร์ไซค์ออกมาพอดี แต่โชคดีมากที่หลบกันทันนะครับทุกผู้ชมครับ เป็นถนนเส้นสามสิบสามตัดใหม่ประจันตคามปากพลี บริเวณแยกบ้านยางก่อนถึงแยกบ้านหนองจวงนะผู้โพสต์เลยบอกว่า ยังไงก็ฝากเตือนกันหน่อยนะไฟฟ้าข้างทางตรงนี้ก็มืดนะครับ รถเลี้ยวออกมาบางทีไม่ระวังนะฮะ โอ้โหอ้าว แต่ว่ามุมนี้นี่ก็
คือจังหวะมันเป็นแยกอะเนาะ เห็นรถคันนี้กำลังจะเลี้ยวซ้ายเข้าแยกก็เลยกะว่าจะแซง แต่จังหวะคันนี้ก็ออกมาพอดีใช่ ไหม อืม โอ้โห จักรยานยนต์คันนี้ถ้าเจอเร็วๆกว่านี้นี่ก็ยุ่งเหมือนกันนะ ครับ โอ้โหนะคะ เราก็มีเรื่องบนท้องถนนมาเตือนภัยกันทุกวันจริงๆคุณผู้ชมคะ